จะบอกว่านะคะว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยก็ไปเจอคุณอ้อมพิยดาเป็นผู้จัดคนเก่งของเรานะคะก็เลยขอสอบถามหน่อยละกันนะ
ละครที่คุณอ้อมจัดอยู่ก็คือเรื่องด้ายแดง เมื่อไรเมื่อไหร่นะคะจะปิดกล้องสักทีเพราะว่าเรื่องนี้นะถ่ายทำมาราธอนเกือบสองปีแล้วนะ
ยังไม่ ได้ปิด กล้องเลยค่ะส่วนผลงานหน้าจอของคุณอ้อมนะคะแล้วก็ทั้งละครเรื่องทะเลลิสยาที่เล่นร้ายมากๆนานมากอะ
หนังใหม่นะคะในรอบ สิบห้า ปีต่างหากด้วย
ส่วนลูกในชีวิตจริงค่ะอย่างลูกสาวจอมเฮียวน้องนาวา
วัยหกขวบกว่าค่ะก็ตอนนี้ก็ปิดเทอมเนาะ
เพิ่งยกขยงไปเที่ยวเกาะเต่ากันมาค่ะ
แล้วก็กลับมาช่วยคุณแม่เสิร์ฟน้ำด้วยล่ะค่ะ

ทำงาน ด้ายแดงตอนนี้ใกล้มากๆแล้วนะคะ ฉากที่อลังการงานสร้างเพิ่งผ่านไป มาช่วยงานค่ะ
ฉากงิ้วเพิ่งสำเร็จเสร็จสิ้นไปสามวันสามวันหกคิวค่ะ สามวันหกคิวค่ะตอนนี้ก็เหลืออีกสี่คิว
อยากให้ออกอากาศอยากให้แฟนได้ดูเหมือนกัน
เพราะว่าที่ทำงานกันมาเนี่ยก็แล้วก็เข้าไปเช็คเทปตัดต่อเนี่ย
ดูก็สนุกชอบคิดว่าน่าจะถูกใจแฟน
พิถีพิถันนั่นเองนะคะก็แฟนก็รอหน่อยละกัน
เชื่อว่าละครของคุณอ้อมนะรับรองว่าติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะ
ใช่แล้วโหใช้เวลาบ่มเพาะตั้งสองปีต้องดูหน่อยแล้วล่ะค่ะ
ว่าจะเข้มข้นขนาดไหนนะคะ